เอาล่ะเช้านี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวโฮมสเตย์กันหน่อย
เป็นโฮมสเตย์ของชาวมงค์ ที่จังหวัดพิศนุโลก ชาวมงค์เหรอคะ
ไปดูหน้าตาหรือว่าน่าไปเที่ยวมากน้อยแค่ไหนคุณผู้ชมนะฮะ
เป็นโฮมสเตย์แบบเที่ยวน้ำตกด้วย
และอากาศอะ โอ้โหเนี่ยดูดิ บรรยากาศดีมาก
มีดอกไม้ ครบเลยอะดอกไม้ภูเขา
น่าสนใจน่าไปอย่างยิ่งนี่ดูดิ
คือครบจริงนะ สวยด้วยอะ ครบเลยครบเลย นะบรรยากาศ
บนดอยสูงวิวสวยที่บ้านน้ำจวงนะฮะเป็นหมู่บ้านชาวไทยภูเขาผ่ามง
ในตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตรการจังหวัดพิศนุโลก
ตอนนี้นะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงไปแล้วนะครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์แห่งใหม่ นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถไปได้
ไปพักไปสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็ไปสัมผัสเรียนรู้วิถีชาวมงค์ด้วย
คือคุณจะไปอยู่แบบบ้านของชาวมงค์แบบนี้เลยนอนกันแบบสบายง่ายแบบนี้นะครับ
จุดขายของบ้านน้ำจวงก็มีวิวธรรมชาติที่งดงามมีลานดอกไม้ที่กำลังเบ่งบาน
มีน้ำตกนะฮะน้ำตกตาดปลากั้งครับนะฮะน้ำตกขนาดใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ในท่ามกลางหมู่แมกไม้
คือไปได้เป็นร้อยคน ไม่ใช่แค่แบบน้อยนะ ไปได้เยอะนี่ โอ้โหทุ่งดอกไม้สวยทีเดียวนะครับ Yeah. ค่ะ Basically.
สำหรับการเดินทางไปบ้านน้ำจวงเนี่ยเริ่มจากตัวเมืองพิศนุโลกนะ
ไปทางอำเภอวัดโบดผ่านเขื่อนแควร์น้อยบำรุงแดน
ไปที่อำเภอชาติตรการแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว
ซ้ายตามป้ายเลยเขียนว่าบ้านน้ำครับบ้านน้ำจวง
รวมระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรจากตัวเมืองสามารถขับได้
ขับรถไปถึงบ้านน้ำจุนได้เลยแต่ว่าถนนเนี่ยพอขึ้นไปข้างบนมันจะขลุขระหน่อย
เป็นบางช่วงบางตอนนะฮะแต่ว่ารับรองคุณผู้ชมถ้าไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วแบบหายเหนื่อย
แต่ต้องร้องแบบว้าวเลยอะคือแบบเฮ้ยแบบนี้ก็มีอะ คือหูมองมุมสูงแล้วรู้สึกว่าแบบ มันครบ
ครันแล้วก็สวยมากจริงจริงเออนะฮะอะน่าไปน่าไปอืมอยู่ที่ไหนนะคะ
พิศนุโลก อ่าไปกันได้นะคะส่วน บ้านน้ำจวงพิศนุโลกครับ